อีกหนึ่งรายการนะครับที่เราถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้นั่นก็คือวอเล็กบอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน

ศรีลังกาไป สองเซตรวดนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
เข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มโดยการจับสลากในรอบ สิบหก ทีม
จะมีขึ้นเวลาแปดโมงเช้านะครับ ส่วนทีมชายกลุ่ม บี นะครับ
เกมที่สองไทยสองที่มีชำนาญพิเศษกับอัครพลทุ่นดี
เสื้อน้ำเงินแพ้จีนไปนะครับ ศูนย์ต่อสองเซต สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบต่อ ยี่สิบสอง นะครับ
แพ้ทีมจีนหนึ่ง ไปแ ต่ว่า ก็ยังผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมใน ฐานะรองแชมป์กลุ่ม ตั้งให้ชิน ชินทำอะไรแล้วก็เราลูกนี้แม่
จะไปเจอกับทีมไทยหนึ่งในวันนี้ครับโดยจ่าเอกระวีวัฒน์น้อยเกิด
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชายก็บอกนะครับว่าสิ่งนักกีฬานั้นต้องแก้ไขในรอบสิบหกทีม
ก็คือเรื่องของการควบคุมตัวเองในเกมการแข่งขันให้ได้
คุณผู้ชมสามารถติดตามนะครับเทปบันทึกการแข่งขันได้ในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ
ทั้งทีมชายและทีมหญิงคืนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนถึงตีสองทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ